ข่าวนี้นะผู้หญิงสองคนนี้นะครับค่ะ

ทำไมอะ

เฮ้ย หรือมันปืนบ่ บ่แม่น ไปมา

แมน เหลือแต่ความฮักจริง ที่อาย

ยังอุตส่าห์ตะโกนถามปั้งดุ้งวิ่งเลย
ไม่ใช่ประทัดแล้วเราไปกันเถอะ

ผู้หญิงสองคนนี้ทิ้งเลย

โอ้โหได้ยินเสียงปืนดังมาจากวัยรุ่น

จากนั้นมีวัยรุ่นผู้ชายคนหนึ่ง

โห คือเห็นว่าเบียร์เหลือก็เลยเอาไป

ไม่เอา เออโอ้โห เออ

กระทั่งผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยฮะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทุ่มครึ่งวันเสาร์ที่ผ่านมา
ทีมข่าวลงพื้นที่เกิดเหตุในเหตุแบบนี้ลงพื้นที่เกิดเหตุ

หมู่บ้านสร้างคำตะบนเชียงหวาง
อำเภอเพ็ญอุดรธานีครับ
คือนางสาวธัญพรบัวชัยหรือคุณซันนี่

และนางสาวแพรวนภาไพรบึง
คุณบุ๋มบิ๋มอายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับ คนอยู่ในเหตุการณ์ทั้งคู่ ยอมรับว่าพวกเธอวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตเลย
ไหนคุณบุ๋มบิ๋ม คุณบุ๋มบิ๋ม เล่าให้เบิร์ตฟังซิ ไหนค่อยๆ เล่าค่อยๆเล่าคุณบุ๋มบิ๋มบอกว่า เธอน่ะนะนะครับมานั่งเล่นที่ ร้าน น้องกระทรวงว่า มีหมอลำ ได้นี่เนาะเพราะว่าหนูแบบ อยู่ บ้านหนูว่าหนู บ้านบ้าน หนูใหญ่ สิบปี ที่ว่าพี่
เพราะว่าเธอชอบ ร้องเพลง หมอลำ ขายของ ไปด้วยนี่ฮะ โอ้ ตกใจมากไหม บ่แม่นระวังสิ อันนี้อันนี้อันนี้เริ่มเฮ็ดหน้า งงแล้วเด้
คุณบุ๋มบิ๋มตกใจมากไหมครับช่วงเกิดเหตุก็ยังคิดว่า
ในหมู่บ้านเขามีหมอลำมาแสดงนะครับก็วัยรุ่นมากันเยอะเลย
โอ้คุณบุ๋มบิ๋มอ่าคุณบิ๋มนั่งก่อนนั่งก่อน นี่นี่ ทำให้ดูด้วยโอ้โหทำเห มือนจริงๆ ให้เพื่อนอีกคน โอ้โห
โอ้โหนี่นี่นี่ โอ้เดี๋ยวเบิร์ตชอบตรงนี้เบิร์ตชอบตรงนี้ นะชอบตรงที่เขาทำให้ดูนี่ จังหวะจุงวิ่งกันหนี ชอบอะไร
กลับมานั่งกลับมานั่งซันนี่ว่ายังไงซันนี่เล่าบ้าง
ซันนี่บอกว่าหลังจากวิ่งหนีเข้าบ้านแล้วนะพี่เบิร์ตก็รอดูสถานการณ์อยู่สิบนาที
เหตุการณ์สงบปั๊บเหตุการณ์สงบปั๊บก็ออกมาตั้งนั่งที่โต๊ะ ม้าหิน นะ เขา ก็ขับมอไซค์
เนี่ยครับเบียร์สามขวดหนูหายไปนะครับเธอตกใจมากเลย
แล้วไปแจ้งความไหมไม่ได้แจ้งความก็ไม่มีใครเจ็บ
ฟังเสียงก่อนเดี๋ยวมาคุยกันใหม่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
เอ๊ะตอนถ่ายในกล้องมันฟุ้งๆหรือเปล่า เออ
หรือว่าหน้าเขาละมุนอย่างนั้นอยู่แล้ว โอ้ยขวัญ

เรามีเรามีสัญจรอุดรไหม
ปีหน้า จะไปซื้อซื้อเบียร์เปิดปลอบใจ

ก็ซื้อสามขวดใช่ไหม ไปคืนเขาไงที่โดน เขาหยิบไปอะ เฮ้ย เออ อ่า เออ
ให้เห็นสองคนนี้ลาพร้อมกันคือไม่ได้ไปไหนไปอุดรค่ะ

ทีมข่าวสอบถามตำรวจสพเพลเจ้าของท้องที่
บอกว่าได้รับรายงานจากตำรวจชุมชนว่าไอ้กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยนะครับ
มันอยู่หมู่บ้านสร้างคำไม่ได้สร้างตัวนะ
วัยรุ่นสร้างคำ
ทะเลาะกันจับกลุ่มกันแล้วเกิดเสียงดัง
ก็ไม่แน่หรอกว่ามันเป็นเสียงปืนหรือเสียงประทัด
นะครับชุดสืบสวนเร่งสืบหาตัวผู้ก่อเหตุอยู่
แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีใครมาแจ้ง
สงสารดูวิ่งอะ

เออ โอ้โห